มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยคุณผู้ชม
คันปากอยากเมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรื่องนี้
นิวเคลียร์หันศาหลังจากที่เลิกรากันไปกับเพชรจ้า

เอาจริงนี่ก็อยากรู้เหมือนจริง
เพราะเขาบอกว่าเป็นเพชรจ้านะคะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็ไปทำบางสิ่งบางอย่างที่นิวเคลียร์บอกว่า
อาจจะเป็นเรื่องเล็กของเธอแต่มันเรื่องใหญ่ของฉัน

เขาบอกเป็นการกระทำที่ขาดสติ

ถ้าเรื่องที่ผู้หญิงเราจะรับไม่ได้จริงเนี่ย

หนึ่งอย่านอกใจสองอย่าโกหก

เพราะฉะนั้นคุณเพชรจ้าไปกับเพื่อนต่อ

ก็ไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็ไปทำอะไรในสองอย่างนี้แหละ
สาวนิวเคลียร์บอกว่ามันรับไม่ได้จริง
เกินจะเยียวยาแล้วเรื่องนี้นิวไม่โอเค

เขาก็บอกว่าไม่ไหวจริง
กับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นแต่ว่าดีเจเพชรจ้า

ตามกองถ่ายสาวนิวเคลียร์เข้าไปบวงสวงละคร

เขาเรียกอะไรความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว

แล้วก็ล่าสุดนะคะก็ร้อนไปถึงพี่สาว
ของสาวนิวเคลียร์แหละคุณอุ้มลักษณะนะคะ
พี่สาวสุดเลิฟได้มาร่วมรายการร้องได้ให้ล้านทางช่องไทยรัฐทีวีของเรา
ก็บอกความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ

แต่ว่าเธอเองก็ยอมรับการตัดสินใจของน้องสาวไม่ว่าน้องจะตัดสินใจยังไง
จริงคุณอุ้มเองเขาก็สนิทสนมกันมากับคุณเพชรจ้าเขารู้จักกันมาอยู่แล้ว
แต่บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของน้องเรื่องหัวใจน้อง
ไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วกันให้น้องตัดสินใจเอาเอง
พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าช่วงวันหยุดนี้
เตรียมตัวและสงกรานยกครอบครัวไปพักผ่อนที่จังหวัดภูเก็ต
ส่วนความรู้สึกกับดีเจเพชจ้าเพราะว่าตัวเองก็เป็นเพื่อนอยู่เหมือนกันไง
บอกว่าก็ไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่พอใจอะไร
แต่อยากให้ฝ่ายชายแก้ปัญหาที่สร้างขึ้นด้วยตัวเอง
น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
วันที่เกิดเรื่องก็อุ้มไม่ได้อยู่ด้วยค่ะ
แต่อีกวันนึงกลับบ้านมาเราก็เข้าไปคุยกับเขา
ก็กอดกันพี่น้องสองคนเขาก็ร้องไห้เราก็ร้องไห้
ก็ดียากแหละเนาะคนคบกันมาตั้งห้าปี
พอมันมาเกิดเหตุการณ์อะไรที่อุ้มว่าไม่มีใครรับได้หรอกค่ะ

มันก็เลยมันยากค่ะที่แบบจะให้กลับมารู้สึกเหมือนเดิม

ไม่ยุ่งค่ะถึงจะเป็นพี่สาว
แต่อุ้มจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของเขาสองคน

เขาควรรู้ว่าอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำ
เรื่องของคนสองคนมันก็คือเรื่องของคนสองคนถูกไหม

นิวควรจะเป็นคนที่พี่จ้านึกถึงมากที่สุด
แต่มันกลายเป็นว่าเขาก็ขาดสติสัมปชัญญะไป

คนที่ก่อเรื่องก็คือเขา
เพราะฉะนั้นคนที่จะแก้ไขปัญหาก็ต้องเป็นเขาอะค่ะ

ไม่มีใครทำให้ความรู้สึกนิวดีขึ้นได้

แต่นี่ที่เท่าที่ไปอ่านมาจากของชาวเน็ต
ชาวเน็ตเขาชมรมวิจารณ์ชาวเน็ต

เดินไปเปิดประตูปุ๊บเจอช็อตเด็ด

หรือว่าเมาแล้วไปทำร้ายร่างกาย

ในเรื่องของมือที่สามมีเข้ามาเกี่ยวข้อง

แต่แค่สาวนิวเคลียร์ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้

ใครรู้เรื่องนี้ก็ช่วยไลน์มาบอกหน่อยแล้วกันนะ

แล้วนอกจากเรื่องของน้องสาวเธอเองแล้วเนี่ยเรื่องตัวเองก็โดนอยู่เหมือนกันคุณอุ้มลักษณาบอกว่าโดนแฟนคลับคุณโตโน่ถล่มเละเลยทีเดียว ค่ะ
หาอะไรล่ะตั้งข้อหาให้เลย เขาไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกันหลายคนก็เลยมองว่าแหมก่อนหน้านี้ก็ไปบอกเสนาหอยให้ไปลดน้ำหนัก คือเขาไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกันไม่ใช่หรอ

ใกล้ชิดแบบนี้อยากเกาะกระแสดังหรือเปล่าค่ะ
โดนคอมเมนต์ด่ามาเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าอุ้มกับโน่ก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว

ตั้งหลายคนลงไปซึ่งมีโน่ด้วยแต่ว่าลงนานแล้ว

เลยแบบอ้าวทำไมอยู่ดีก็กลายเป็นข่าวขึ้นมา
ว่าเราแบบแอบคบกันหรือเปล่า
โน่เขาก็เห็นเขาก็แบบเออโทรมา

แบบมีคนด่าคุณเยอะแยะอะไรอย่างนี้
คือเราก็เห็นใจเขานะคะ

ตัวอุ้มกับแพทย์เนี่ยไม่ได้มีอะไรกันเลย

คืออุ้มไม่ได้อยากเกาะกระแสโน่อยู่แล้วนึกออกไหมคะ
ไม่ได้เกาะกระแสค่ะถ้าเกาะกระแสอุ้มคงแบบ
ปล่อยภาพเล่นฟิตเน็ตกับโน่รัวไปแล้วนึกออกไหม